มีผู้หญิงคนหนึ่งเธออยากให้หมอปลาเนี่ย

อยู่ดีดีก็กลายเป็นฤษี

มีคลิปที่เขาบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
นี่นะครับที่ฝั่งของภรรยาเนี่ยเขาส่งคลิปของสามี
พูดจานี่นั่งอยู่เหมือนอยู่ในโรงพยาบาลเห็นไหมฮะ
พาไปหาหมอมาแล้วนะ
กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเธอบอกสามีเธอเนี่ยพูดจา
พูดถึงเทวดาฟ้าดินพ่อปู่ฤษีองค์เทพและชอบเทศสั่งสอนคนไปเรื่อย
ค่ะ ก็เลยส่งคลิปนี้มาหาสื่อมวลชน
ค่ะอ่ามาหาทีมข่าวของเราด้วยบอกว่าอยากจะให้ช่วยบอกให้หมอปลามือปราบสัมภเวษี
ช่วยมาดูอาการของสามีให้หน่อยได้ไหมเพราะเหมือนกับสามีเนี่ยไปรับขันห้ามา
แล้วอยู่ดีดีก็กลายเป็นแบบนี้ทุกผู้ชมครับก่อนที่หมอปลาจะไปเราก็เลยให้แซคนัทวินเนี่ย
ไปสำรวจตรวจสอบดูก่อน ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ได้คุยกับฝั่งของเจ้าของคลิปนะฮะ
แต่งงานอยู่กินกับเธอจนมีลูกด้วยกันสองคน
ปกติสามีเป็นคนธรรมธรรโมอยู่แล้ว
สวดมนต์นั่งสมาธิ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับฤษีอยู่แล้ว

อยู่ดีสามีเธอเนี่ยไปรับขันห้ามา

เช้ามาเนี่ยจำได้เลยวันนั้นเนี่ยอยู่ดีก็เห็นตั้งโต๊ะขันห้าในบ้าน
แล้วก็มีองค์พ่อปู่ฤษีเนี่ยตั้งอยู่ในบ้านแบบนี้เลย
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีอาการแปลกแล้วคุณรัชพร
ช่างอ๋องเนี่ยเมียบอกเริ่มแปลกไป
กลางคืนนี่ไม่ได้แต่งตัวเป็นฤษีนะ
แต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมออกไปเที่ยวคาราโอเกะ

ไม่เคยทำพอไปรับขันห้ามานี่ตั้งโต๊ะบูชามีฤสงฤษีอะไรรูปปั้นอะไรเต็มไปหมด
แต่อันนี้ไม่ต้องเป็นฤษีก็แต่งได้ป่ะส่วนตัวหล่อฉีดน้ำหอม
จริงป่ะแซ็คเขาบอกใช่พี่เขาบอกจริง
ริงบอกกลางคืนช่างอ๋องแต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมไปเที่ยวคาราโอเกะ
ผมต้องถามแซคย้ำเลยนะ อันนี้ช่างอ่องหรือติ ว่า
นี่มันติชัดเลยนะแบบเนี้ย อ้าวพี่อุ๋ย
ศักดิ์วิราชัยเจริญสุข นี่กล่าวหาเขาเขาฟ้องเอาแล้วเนี่ย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพูดจาแปลกเมียบอกช่างอ๋องเนี่ยพูดจาแปลก
อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อปู่ฤษี ค่ะ จนตอนนี้ลูกเมียกลัวหมด
นะต้องหนีออกมาอาศัยอยู่บ้านญาติ
ใช่ พี่คิดว่าอย่างนั้น คือเขาคือแบบว่ารับมาแล้ว
ตัวเองน่ะศีลห้ากับศีลแปดไม่ได้

คือเคยได้ยินว่าฤษีมีมีใส่หนังเสือบ้างเข้าวัดเข้าทำ
ยังไม่เคยได้ยินฤษีไปคาราโอเกะเลยนะคะพี่อุ๋ย
แต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมออกกลางคืนไปเที่ยวคาราโอเกะ
ที่สำคัญคือเมียกับลูกไม่กล้าอยู่ด้วย

แล้วเที่ยวทุกคืนเลยเหรอ อ่า ครบสูตรเลยทีนี้ อ่า

เมื่อกี้เนี่ยคือบ้านของของพี่ปา
ไม่ใช่หมอปลานะอันนี้พี่ปานะเมียช่างอ๋องนี่เลยต้องไปหาช่างอ๋องหน่อย เออยังไงเผื่อไม่รู้ตัวไงว่ากลางคืนนี่เอาเหรอผมแต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมไปคาราโอเกะลอง

ก็ไปเจอเพื่อนบ้านด้วยนะฮะ

ของช่างอ๋องนะ บอกว่าช่างอ๋องเนี่ยช่วงหลังนี่อาการหนักนะครับ
อันนี้อันนี้คือเพื่อนบ้านใช่ไหมคนไหนเพื่อนบ้านคนไหนช่างอ๋อง
ชักไปกันใหญ่แล้วทีนี้ นี่คือใคร นี่เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนะเอาเพื่อนบ้านก่อนนะเพื่อนบ้านของช่างอ๋องเนี่ยบอกว่าช่างอ๋องเนี่ย
ช่วงหลังอาการหนัก พูดจาไม่รู้เรื่องสวดมนต์คนเดียวเปิดเสียงเพลงแบบเสียงดังด้วย
มีพฤติกรรมแปลกแปลกยังไงอย่างเช่นปั่นจักรยานไปแบบไกล
แบบไม่รู้ว่าจะปั่นไปทำไมนี่ ออกกำลังกายเปล่าคะ
อยู่เอกมัยนะอรัชพร เอกมัยเจ็ดสิบหกปั่นไปกระทุ่มแบน ปั่นไปกระทุ่มแบน
ก็ปั่นจักรยานทางไกลอะไรอย่างนี้ไงเขามีเวลาเขาก็ปั่นได้
บางทีปีนหลังคาบ้าน เอออันนี้แปลกหรือซ่อมหลังคาอะ
ไปร้านอาหารสั่งอาหารกินแล้วไม่จ่ายติดเงินร้านอันนี้แปลกไหม
อันนี้ไม่เรียกแปลกอันนี้อาจจะเรียกเรียกไม่มีเงินเหรอ
อันนี้เป็นพ่อฤษีพ่อรับขันห้าหรือเปล่า
ดื่มน้ำหมักเออ น้ำหมักเศษผลไม้ อ้างว่าทำให้สุขภาพดี

ขึ้นแท็กซี่ไม่มีเงินข้างบ้านต้องมาจ่ายให้
อันนี้ไม่เรียกแปลกเดี๋ยวก่อนพี่อุ๋ยอันนี้เท่าที่ดูเนี่ย
ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณสี่ในเจ็ดคือไม่มีเงินค่ะ
มันจะเกี่ยวพันกับที่เมียเขาบอกไหมว่ากลางคืนเนี่ย
ฉีดน้ำหอมแต่งตัวหล่อไปคาราโอเกะ
เออแต่ทำไมมีเงินไปคาราโอเกะอะหรือว่าไม่จ่าย
ก็นี่ไงเลยขึ้นแท็กซี่ไม่มีเงินจ่ายไงติดเงินค่าร้านของร้านค้า
ที่ปั่นจักรยานไปกระทุ่มแบนก็คือไม่มีเงินค่ารถอะเนาะ
อันนี้ผมผมเดาเอานะ ค่ะมินก็เดา
ถามช่างอ๋องดีกว่านะฮะคุณแซคก็ไปหาช่างอ๋องนะฮะ
ไปเจอนี่กำลังซ่อมลำโพงอยู่พอดีวันนี้
นี่นี่ช่างอ๋องก็เลยบอกเดี๋ยวแซคเดี๋ยวพี่ขอใส่เสื้อก่อน เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวเดี๋ยวใส่เสื้อให้เรียบร้อยก่อน เห็นไหม เอามาแซคมีปัญหาอะไรว่ามา โอเคโอเค เออนี่คุยกับช่างอ๋องนะไม่ใช่ฤาษีใช่ไหม อันนี้ช่างอ๋องแล้วนะฮะแซคก็เลยถามว่าเออพี่มันเกิดอะไรขึ้น

จำไม่ได้ว่าพ่อปู่ฤษีเนี่ยมาอยู่ในร่างตอนไหน

แต่ณขณะนี้เนี่ยแซ็ค
พี่เนี่ยมีฤษีสองตนอยู่ในร่างเลยนะ
จำไม่ได้ว่ามาเมื่อไหร่แต่รู้ว่ามีสอง

มีพ่อปู่ฤษีเดินดง

คิดไม่ออกเลยว่าตอนไหนจะชอบไปคาราโอเกะอะ

ช่างอ๋องบอกได้นอนแค่สองชั่วโมง

คือฤษีเนี่ยปลุก

แล้วช่างอ๋องก็เลยพาไปดูเห็นไหมฮะแท่นบูชาต่าง
คือฤษีเนี่ยปลุกให้ตื่นตื่นมาสวดมนต์ชุมนุมเทวดาบูชาพระรัตนาไต
คือสวดเยอะแยะมาก เออเวลามีมารผจญเนี่ยจะได้รับยานจากสวรรค์บอกล่วงหน้า
เออดูสิแม่ ดิฉันรอฟังอยู่ว่าเขาจะไปคาราโอเกะตอนไหน
เอาจริงนี่ข้องใจเรื่องนี้แหละ เออเดี๋ยวเรื่องโรงพยาบาลก็มี เรื่องโรงพยาบาลก็มีนะฮะ
ช่วงสิบเจ็ดถึงสิบเก้ามิถุนาเนี่ยช่างอ๋องบอกว่าคือพอฤาษีมาแล้วมันมีมารผจญไง
ไปนอนโรงพยาบาลเพราะรถชนเสาไฟฟ้า
อ่าก็เลยมีการแบบสวดมนต์ชุมนุมเทวดาคุยกับเทวดา
แล้วเมียก็เลยหาว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าอัดคลิปในโรงพยาบาลเอาไว้
สิบสามถึงสิบห้านะกรกฎาจักรยานยนต์ล้มอีก
ค่ะ ยี่สิบเจ็ดกรกฎา โดนเตะ โดนเตะก้านคอ โอ้ยเกือบตาย
ตอนนั้นช่างอ๋องบอก นั่นน่ะดิ ไปทำอีท่าไหนอะ
ฤษีสองตนไม่ช่วยเลยเหรอ นั่นไงแปดสิงหาไฟไหม้บ้าน
ขออภัยจริงจริงค่ะคือมันยังไงอะ เอา โอ้ดูสิ
ไม่ชั้นสองด้วยไม่ชั้นสองด้วย โอ้นี่หนักเลย สิบห้าสิงหา โอ้โหหนักเลย
นี่หนักเลย คุณผู้ชมอ่านหน้าจอหน่อยเอ้า โดนอะไรโดนอะไรนะ โดนตำรวจตบที่คารา
เกะเย็บ สามสิบกว่าเข็ม โอ้ย เจ้าของอะไรเนี่ย ดูดิ

ใครอยู่ใกล้ผมเขาเอาผมไม่ได้เขาจะเอาคนใกล้ตัวไป
มารคือจะจ้องจะเล่นงานอยู่แล้ว
มารก็คือสายดำไง พระพุทธองค์ผ่านมาไม่กี่อย่าง
เข้าใจกว่าจะบรรลุ เอาท่านไม่ได้ทำไมท่านต้องเดินวิเวก
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ใครอยู่ใกล้ตัวลำบากหมด
เขาจะไม่ให้ช่วย เขาจะไม่ให้ช่วยผม เขาจะเล่นผมคนเดียว
เนี่ยทุกวันนี้ไหมรถชนถ้าเกิดวันนั้นมีคนนั่งไปด้วยตาย
พี่อุ๋ยดูมีความสุขกับข่าวนี้มากเลยนะครับนี่คุณผู้ชมส่งมา ตายตาย
ตายตายนี่อรัชพร เธอน่าจะป่วยสักเจ็ดวันนะเนี่ย ค่ะ
ทำไม น้ำตามิ้นไหลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มาแล้วก็เนี่ยเห็นไหม
ฤษีเยอะไปหมด
ทุกผู้ชมครับทีนี้เรื่องของฤษีเนี่ยช่างอ๋องบอกว่า
พ่อปู่ฤษีเนี่ยที่มาอยู่ในร่างสองตนเนี่ยนะ
อรัชพรค่ะรู้ถึงดวงเมืองนะบอกถึงนายกเลยนะ
ทำไมไม่รู้ดวงช่างอ๋องก่อนก่อนไปรู้ดวงเมืองอะ
ฤษีนี่เขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ห่วงช่างอ๋องก่อนไหม เออจะตายอยู่แล้ว
รถชนตลอด โดนเตะก้านคอปางตาย
โดนปืนตบที่เอ้ยไม่ใช่ขออภัยโดนตำรวจตบที่คาราโอเกะอีก
เอายังไงเอาฟังฟังฟังฤษีนิดนึงก็ได้เอายังไง
นายกจะเป็น ผู้ชาย
บอกมาแค่นี้ แล้วเป็นคนที่โดนแกล้ง โดนแกล้ง อ๋อค่ะ โดนแกล้งด้วย
แล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาแน่นอนเอ๊ะใครโดนแกล้ง
แล้วบอกจะถูกปฏิวัติซ้อนอุ้ยไปกันใหญ่ช่างอ๋องนะ
แต่บอกไม่ได้ว่าเป็นใครฤษีเขาห้ามบอก อ่าไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร อ่าเอาเถอะ ช่างอ๋องบอกบอกได้แค่นี้ อ่า

ก็เลยพาแซ็กเนี่ยไปดูห้องพระนะอยู่ชั้นสามของบ้าน
แยกเป็นสองโต๊ะ โต๊ะหมู่หนึ่งก็คือของพระพุทธ
อีกโต๊ะหนึ่งเอาไว้ตั้งองค์เทพ มีฤษีเดินดงรูปปั้นสีขาวกับพ่อปู่ฤษีสิง
ชุดลายเสือ อ่าแต่เป็นสิงนะแต่ใส่ชุดลายเสือ
สิงตกลงคือสิงโตใช่ไหมใช่ไหมคะเป็นสิงโตอ่า
เป็นพ่อปู่ฤษีสิงแบบสิงโตแต่ใส่ชุดลายเสือ
บอกรัชพรไว้ก่อนเดี๋ยวจะงงนี่ฮะทีนี้ถามไปถามมา
ก็บอกเอาพี่เอางี้ดีกว่าเข้าเรื่องเลยนะ
เมียกับลูกพี่อยู่ไหนเนี่ย เออพี่เป็นอย่างเงี้ย
เมียกับลูกเขาอยู่ด้วยไม่ได้ต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติเนี่ย
ช่างอ๋องบอกว่าเมียกับลูกเนี่ยอยู่ที่บ้านด้วยไม่ได้
เพราะพอมีฤษีอยู่ในร่างเนี่ยมันมีมารพจน
ถ้าอยู่ด้วยเดี๋ยวจะโดนทำร้ายเพราะฉะนั้นบ้านนี้เนี่ย
พี่อยู่คนเดียวก็พอแซ็ค อ่า อ๋อนี่ช่างอ๋องพูดเอง
แม่อยู่คนเดียวทีนี้ก็คาราโอเกะทุกคืนเลยฤษี
ท่านผู้ชมครับทีนี้ชาวบ้านเขาบอกช่างอ๋องนี่ดื่มน้ำหมักใช่ไหม
น้ำหมักผลไม้ใช่ไหมคะ เออ แม่นึกถึงป้าเช็งขึ้นมาเลย
แต่อันนี้เขาดื่มนะฮะน้ำหมักผลไม้นะฮะช่างอ๋องบอกว่า
มันไม่ใช่น้ำหมักอะไรทั้งนั้นแหละอรัชพร อ๋อมันมันคืออะไรคะ
มันเป็นวายอ่ามันเป็นวายคือนี่พี่หมักจากผลไม้มาแปดปีแล้วนะ
องุ่นเหรอคะ หมักแปดปีอะ นี่ดูช่างอ๋องบอกเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
เปิดให้แซ็ค แซ็คได้ชิมไหมเนี่ยวายเนี่ย ขออภัยท่านที่กำลังทานมื้อดึกอยู่ ค่ะ
อะไรนะอรัชพรจะดูภาพใหญ่เหรอ ไม่ค่ะไม่ได้เคยขอเลยค่ะ
ไหนนี่ไงอรัชพรนี่หมักมาแปดปี
วายช่างอ๋องสนใจไหม หมักจากอะไรก่อนขอฟัง
ผมตั้งชื่อให้ใหม่ก็ได้วายฤษีเดินดง

ก็ถังวาย วายแปดปี ช่างอ๋องบอกต้องหมักเอาไว้
เพราะพระพุทธองค์บอกว่าโลกจะแตก
เดี๋ยวจะไม่มีน้ำนี่อย่าคิดว่ากินไม่ได้นะ

แต่ถ้าจะอร่อยกว่านี้นะอันนี้แบบอันนี้แบบดื่มสดนะ

ผลไม้ จุลินทรีย์ ถ้าถ้าเกิดณตอนนี้มันกินได้ไหม อย่าเพิ่งนะพี่จะกินเลยเหรอ ก็กินได้ ก็ไม่เป็นไรนะ

ไม่คือคนเรามีของกินที่ชอบและไม่ชอบไง
อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลพี่อุ๋ยว่าไม่ได้
วายผลไม้หมักไว้แปดปี

บอกเอาไว้ว่าพระพุทธองค์บอกว่าโลกจะแตกไม่มีน้ำ

ทุกผู้ชมครับเอาเป็นว่าลูกกับเมียช่างอ๋องบอกว่า
อยากให้หมอปลาช่วยมาดูให้หน่อย

นะฤษีมาอยู่ในร่างยังไง

คิดว่าเขาไป พาไปหาหมอดูอาการอะไรต่าง

หลายอย่างจักรยานยนต์ล้มนู่นนี่นั่น
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลยนะฮะ
ไปบ้านช่างอ๋องที่แถวเอกมัยนะ
ไปทันทีไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวจะผิดจังหวัด

จะไปพิสูจน์ว่ามันเกิดจากการรับขันของช่างอ๋องหรือไม่
หรือมันเกิดจากอะไรกันแน่
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน

ไม่ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ

เดี๋ยวมีอะไรรายงาน ไปต่อไหวไหมเนี่ย
จะไปเรื่องผีอีกเหรอคะ พักก่อนไหม